คุณผู้ชมติดตามข่าวกันต่อในข่าวเช้าไทยรัฐ
เรื่องของตัวเลขรอสักครู่หนึ่งครับ

แต่ว่าไปดูที่เรื่องของแชร์แม่มณีกันก่อน
ผู้เสียหายก็ยังคงทยอยไปแจ้งความอย่างต่อเนื่อง

เจอแม่มณีครับไปอยู่ที่โรงแรมที่ปราจีนบุรี

ที่ไปร่วมกันเล่นแชร์ของแม่มณีนะครับ
เป็นแชร์เงินออมกินดอกนะครับ
ก็คือนางสาววันธนีทิพย์ประเวท
ก็เขาตั้งกลุ่มไลน์กันแจ้งความเนี่ย
เจอแม่มณีซ่อนตัวที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลดงพระรามอำเภอเมืองปลาจีนบุรี
ก็เป็นภาพหญิงราวอายุยี่สิบถึงสามสิบปี
ขับรถเก่งเข้ามาเป็นนิสันอาเมร่าสีขาว

เด็กหญิงอายุหกขวบหนึ่งคน

แล้วก็มีหญิงอายุสักสามสิบสี่สิบปี
อีกหนึ่งคนไปเช็คอินที่โรงแรม
ตำรวจพอรู้ข่าวก็รุดไปตรวจสอบ
ตำรวจเอกธนวินจันทวี

ตามพิกัดที่เขาแจ้งมา
แต่ว่าไม่พบบุคคลต้องสงสัย

ใบหน้าคล้ายกัน แต่ไม่ใช่ แต่ไม่ใช่

ก็เลยไปถามนายศักดิ์สิทธิ์จำปาป่า
อายุสิบเจ็ดปีเป็นพนักงานต้อนรับของโรงแรมที่นี่

แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการโกงแชร์เนี่ย

รถให้หน่อยว่าทะเบียนอะไร
คนที่โทรมาก็เข้าไปที่โรงแรม

แล้วบอกว่าคือผู้หญิงลักษณะเนี้ย

หลังจากดูให้เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เข้ามาดูอีกทีหนึ่งแล้วเขาก็ออกไป

ยุคกลางคืน เปิดห้องพักสองคืนครับผม

เข้ามาวันที่ยี่สิบเก้าตอนประมาณห้าโมงเย็น
โดยระหว่างการตรวจสอบบุคคลดังกล่าว
เพราะว่าบุคคลนี้ไม่ตรงตามข้อมูลที่เป็นข่าว

นายสมศักดิ์เทพสุธินนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
นะก็เปิดเผยนะฮะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยหรือว่า ดี เอส ไอ เนี่ยได้เปิดให้กลุ่มผู้เสียหายลงทะเบียนผ่าน คิว อาร์ Code นะในวันที่ ยี่สิบเก้า

พันหกร้อย คน ห พันหกร้อย คนนะครับ ใช่ เยอะ

ธุรกิจเป็นกองคดีธุรกิจการ

ที่ไปยื่นร้องทุกข์ทั้งหมดกับ ดี เอส ไอ แล้วเนี่ยตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อย คน
มูลค่าความเสียหายรวมกว่า สี่ร้อยสามสิบสอง ล้านบาท
จำนวนนี้ยังไม่รวมผู้เสียหายที่ไปแจ้งความกับตำรวจอีกสองร้อยคน
ค่าความเสียหายอีกหนึ่งร้อยล้านบาท
จะต้องมีผู้เสียหายมากกว่าสามร้อยคน
และก็มีมูลค่าความเสียหายมากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท

โดยจะประชุมกันภายในสองวันนี้เพื่อเร่งติดตามคดีนี้ให้เร็วที่สุด
เนื่องจากว่ามูลค่าความเสียหายมันสูงมาก

ถ้าล่าช้ามันจะอาจจะถูกเป็นการยักย้ายถ่ายเทเงินออกไปก็ได้
อันนี้ก็เป็นเรื่องของคดีแชร์
เงินออมของกลุ่มของแม่มณี